ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งก็มีการจัดกิจกรรม
เข้าค่ายลูกเสือเลศนารี
แล้วมีการจัดกิจกรรมรอบกองไฟ
ค่ายจัดสองวันคือสามและสี่กุมภาพันธ์
ปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์ระทึกเพราะว่า
กิจกรรมรอบกองไฟไฟมันลุกติดจริง
ไม่ได้ติดที่กองไฟนะฮะติดที่ร่างของลูกเสือ
แล้วไฟคลอกเด็กดูเหตุการณ์ครับ

แล้วได้ยินเสียงเด็กร้องจะตกใจมากและสงสารมากครับ

แล้วน้องโดนไฟคลอกคือวิ่งหนีเลยวิ่งไกลเลย
คือตกใจด้วยสติแตกด้วยนะครับ
ครูก็พยายามไล่ตาม กว่าจะช่วยได้

โรงเรียนโนนสังวิทยาคารของอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
โรงเรียนจัดกิจกรรมค่ายลูกเสือเนธนารี สาม และ สี่ กุมภาพันธ์
ช่วงค่ำเมื่อวานเนี่ยมีการจัดกิจกรรมรอบกองไฟ
ปรากฏว่าในจังหวะที่เตรียมจะจุดกองไฟจังหวะนั้น
มันมีประกายไฟปลิวไปติดที่ถังน้ำมันเบนซิน
แล้วไฟมันลุกพลึบแล้วระเบิดติดชุดนักเรียนชุดลูกเสือ
ที่อยู่ตรงบริเวณรอบกองไฟตรงจุดนั้น
มันโดนเข้าที่เสื้อผ้าไงแล้วมันก็ลามไปทั้งตัวเด็กนะครับ
มีลูกเสือโดนไฟคลอกสี่คนครับที่น่าเป็นห่วง
เด็กชายวิทยาวัฒน์แก้วมาสเด็กชายชนลการล่าหาร
เด็กชายอนุพงศ์แนวทางและเด็กชายสุวัชชัยผงทองครับ
คนนี้ถูกไฟลุกไหม้ตามร่างกาย
เด็กชายสุวัชชัยเนี่ยน่าเป็นห่วงที่สุด
คือไฟไหม้เนี่ยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วบางส่วนของร่างกายมันก็พุพอง
ตอนนี้ทั้งหมดอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว
ส่วนใหญ่ก็ถูกกระจายไปที่โรงพยาบาลศูนย์ประจำจังหวัดด้วย
และอาจจะส่งต่อโรงพยาบาลใหญ่จังหวัดใกล้เคียงด้วย
อยู่ในความดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิด
บางคนต้องใส่ท่อต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ

วันนี้ผู้ปกครองของเด็กเข้าแจ้งความร้องทุกข์

และต้นเหตุที่ทำให้เกิดไฟไหม้ดูสภาพเด็กสิครับเนี่ย
ต้องมาดำเนินคดีครับผู้ปกครองไม่ยอม
ข้อหากระทำการโดยประมาทให้เกิดไฟไหม้
จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นอันตรายแก่กายและทรัพย์สินเสียหาย
ตำรวจก็จะลงพื้นที่ไปตามหาตัว

ก็ทั้งหมดที่อยู่ในเหตุการณ์ก็คงจะต้องให้ปากคำนะครับ
นี่คือคบเพลิงที่คาดว่าเตรียมจะใช้ในการจุด

แต่ปรากฏว่าไฟมันติดถังน้ำมันแล้วมันพลึบเลยนะฮะ
วันนี้ทางโรงเรียนส่งตัวแทนไปเยี่ยมเด็กที่บาดเจ็บแล้วนะครับ
แล้วก็ยินดีจะรับผิดชอบและหาทางเยียวยาต่อไป
กลายเป็นว่ารอบกองไฟเมื่อคืนนี้คือไม่ได้จุดแล้วฮะ
เพราะมันเกิดไฟไหม้ขึ้นซะก่อนกิจกรรมก็เลยต้องหยุด
เดี๋ยวต้องตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงแล้วว่ากันไป
ตามขั้นตอนของกฎหมายรวมถึงรอติดตามคำชี้แจงต่อไปครับ
ต้องระวังเลยนะคะโอ้โหน่ากลัวมากจริงเนอะ
แล้วก็ยังไม่รู้ว่าเกิดจากความประมาทหรืออุบัติเหตุอะไรใด